อีกแม่หนึ่งแซ่บไม่แพ้กันเลยนะคะแม่ผัดไทยนั่นเองค่ะที่เรียกแม่ไม่
ผิดนะจ๊ะเพราะว่านางกำลังรับบทเป็นคุณแม่นั่นเองค่ะ
ภาพยนตร์สุดฮารับสงกรานอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะ

ใช่ลูกคนโตเนี่ยเป็นพิงกี้

ค่ะสินสอดเท่าไหร่ไปฟังค่ะ
รู้แต่เป็นแม่แล้วฉันเป็นลูกสาว คือใคร ใช่ฉันเป็นแม่
ให้มันมีผู้ชายหลงมาเถอะเดี๋ยวจะพาไปกินหนอนฟรี กินหนอนฟรี กินหนอน
คนนะจ๊ะไม่ใช่นกกาว่าวเลี้ยงด้วยหนอน
เรื่องสงกรานแสบสถานโลกันนั่นเองจ้า
ฝีมือการกำกับของพี่พศอานนท์นั่นเองจ้า